แล้วก็พูดถึงเรื่องของกีฬา
กีฬาอย่างแรกเลยที่เด็กเขาเล่นเป็นคืออะไร

นั่นแหละคุณผู้ชมพูดถึงจักรยาน
จักรยานถือว่าเป็นกีฬาชนิดแรกที่เด็กเริ่มที่จะเล่นเป็น

เดี๋ยวนี้จักรยานมันมีราคาค่อนข้างแพงมาก

แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเพิ่งหัดปั่นจักรยาน

เราก็มีราคาที่เป็นรถจักรยานมือสอง
คุณเคยได้ยินตลาดจักรยานมือสองไหม

เดี๋ยวจะพาไปดูว่าตลาดจักรยานมือสอง
ที่จังหวัดนี้เลยไปดูกัน

แต่ว่าจังหวัดตากเขามีตลาดจักรยานมือสอง
ที่เป็นแบบเรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดเลย

ถูกหรือแพงตามไปดูกันค่ะ
คนรักจักรยานสายปั่นต้องฟังทางนี้ครับ
วันนี้เราพาบุกมากันที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
กับที่นี่คลังเก้าท่าเฮียกวง
ที่นี่คือตลาดค้าส่งจักรยานมือสองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
เป็นแหล่งช็อปจักรยานชื่อดังสวรรค์ของนักปั่น
เป็นโกดังคลังจักรยานมือสองไซส์บิ๊กเบิ้ม
รวมทุกเรื่องเครื่องอะไรของจักรยาน
ที่สำคัญราคาถูกอีกด้วยนะ

ทำไมถึงมารวมตัวกันอยู่ที่
ดังแห่งนี้ได้เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
คลังจักรยานแห่งนี้เมื่อก่อนที่นี่เคยเป็นคลังสินค้าทั่วไป
แต่ปัจจุบันกลายเป็นที่พักจักรยานมือสองจากประเทศญี่ปุ่น
ซึ่งเหล่าพ่อค้ารายย่อยจากทั่วทุกสาร
ทิศในประเทศไทยก็จะแวะเวียนมาเหมาซื้อแบบเหมากองกันเลยทีเดียว
เพื่อนำไปดัดแปลงซ่อมแซมและนำไปขายต่ออีกทอดหนึ่ง
จากที่ตาเห็นเนี่ยรู้ไหมครับมีประชากรคุณจักรยานทั้งหมดกี่คัน
ตอบไม่ถูกแล้วสิครับมีทั้งหมดเป็นล้านคันเลยนะครับ
ในแต่ละวันจะมีสามตู้คอนเทนเนอร์เข้ามาที่คลังสินค้าแห่งนี้
หนึ่งตู้มีประมาณห้าร้อยคันโอ้โห
เบ็ดเสร็จรวมต่ำมีจักรยานมือสอง หนึ่งพันห้าร้อย คันต่อวัน
ต่อเดือนเนี่ยก็จะมีถึง สี่หมื่นห้าพัน คัน
และต่อปีเนี่ยจะต้องมีมากกว่าห้าแสนคันเลยล่ะครับ
มีทุกแบบทุกรุ่น ทั้งจักรยานแม่บ้าน จักรยานเสือหมอบ จักรยานพับ
ไซส์มินิไซส์ใหญ่ ราคาตั้งแต่หลักร้อยยันหลักแสนเลยล่ะครับ
นี่นะแค่น้องใหม่ที่เข้ามาที่โกดังแห่งนี้เท่านั้นนะครับ
ถ้านับประชากรหน้าเก่าที่เข้ามาก่อน และประชากรที่รอการย้ายบ้านเนี่ย
รวมแล้วมีพี่น้องจักรยานรวมเป็นล้านล้านคันที่นี่ที่เดียวเลยนะครับ
โรคลิสต์ยอดทุนความยายมี๑ปี
บนพื้นที่กว้างใหญ่กว่า สิบห้า ไร่ มีจักรยานมือสองที่พร้อมปั่นและรอประกอบร่างใหม่
บางคันเนี่ยอาจจะยังไม่สมบูรณ์ ป่วยบ้าง อวัยวะขาดไปบ้าง ไม่สมประกอบบ้าง
เหล่าคุณหมอจักรยานมือดีเหล่านี้นี่แหละครับ
ที่จะเป็นคนรักษาจนทุกคันกลับมาใช้งานต่อได้

แถมราคายังสบายกระเป๋า
ถูกกว่าที่ขายตามท้องตลาดอีกกว่าครึ่งอีกด้วยนะครับ

นักปั่นหลายท่านคงอยากจะรวมแก๊งบึงรถมาเหมา
มาช็อปจักรยานกันถึงที่เลยใช่ไหมล่ะครับ

แล้วปักหมุดปลายทางไปที่
คลังเก้าท่าเฮียกวง
ต้องบอกว่ามันใหญ่มากและมันเยอะมากจริง
เพราะว่าดิฉันได้มาหนึ่งคันแล้วจากแม่สอด

คือเราสามารถไปเลือกได้เลยว่าคุณอยากได้แบบไหนรุ่นไหน
แล้วก็จะมีการเปลี่ยนฮงเปลี่ยนแฮนด์อะไรแบบนี้
เลือกได้ตาม เลือกได้ตามอัธยาศัย

ที่สำคัญคือราคามันก็ไม่ได้สูงมาก
เพราะว่ามันเป็นรถจักรยานมือสอง
เหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นอยากที่จะออกกำลังกาย

ก็ลองแวะเวียนไปดูถ้าเกิดมีโอกาสนะจ๊ะ